ครับคลิปคลิปนี้เราไปตามจนเจอแล้วนะครับว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะก็น่าจะเป็นแม่บ้านนะหรือว่าจะยังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังเขาไปทำความสะอาดพื้นที่โรงพยาบาล นะอ่าเดี๋ยวไปดูคลิปกันแล้วกันนะฮะ ค่ะ ดูการทำความสะอาดที่
มาณนี้ ปัดยักแย่ลงไป ปัดลงไป ปัดใส่หัวคนไข้
นี่ฮะในอาคารห้องผู้ป่วยรวมของโรงพยาบาลญาติผู้ป่วยเขาถ่ายแล้วไปลงแอปพลิเคชันดังติ๊กต๊อก
คือโรงพยาบาลนครพนมนะครับทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้ว
ครับทุกผู้ชมครับโดยยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดในพื้นที่โรงพยาบาลจริงนะครับเมื่อสามสิบสิงหาคมแต่ว่าคน
ในคลิปเนี่ยไม่ได้เป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นคนมาทำความสะอาด
ที่ไหนยังไงแบบไหนอย่างไรนะครับเป็นพนักงานทั่วไปของ
โรงพยาบาลเขารับผิดชอบดูแลตึกอายุรกรรมหญิงชั้นสองเป็น
เจ้าหน้าที่ที่ทำงานมาสิบกว่าปี คนนี้เราได้คุยแล้วนะฮะผู้
หญิงที่นั่งหันหลังเนี่ยนะครับเป็นคนที่วันเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้เข้าเวรหรอก
ที่ท่านไปเห็นเนี่ยไปกวาดหยักไย่เนี่ย มาเป็นจิตอาสา มันก็

ก็เลยจับไม้กวาดมากวาดมาถูมาปัด ก็ขออนุญาตเขาแล้วว่าขอทำความสะอาดหน่อยนะคะ เขาก็ไม่ตอบก็ดูแล้วมันก็ไม่ก็กวาดปัดกวาดไปมาก็ทำความสะอาดไม่สงสัยมันจะหล่นใส่เขา อันนั้น ก็เลยปัดกวาดให้เรียบร้อย
คือเธอก็ชี้แจงยืนยันว่ามีเจตนาที่ดี
แล้วก็ขออนุญาตแจ้งคนไข้แจ้งญาติแล้ว
แต่ว่าญาติญาติแล้วก็คนไข้เขาบอกว่าโอ้โห
แต่มันก็ร่วงลงมาแบบแหมเนี่ยฮะ
นายแพทยุทธชัยท่านเป็นผอโรงพยาบาลนครพนมนะครับ
บอกว่าได้เรียกพนักงานคนนี้มาทำความเข้าใจแล้ว
ทางโรงพยาบาลยืนยันว่ามีมาตรฐานในการทำความสะอาดนะครับ
แต่เมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็พร้อม
นำไปเป็นบทเรียนในการปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับ
ในนามโรงพยาบาลนครพนมก็ต้องขออภัย ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ สำหรับเจ้าหน้าที่คนนี้นะครับ เขาก็ทำงานในโรงพยาบาลนครพนมเป็นเวลานานนะครับมากกว่าสิบปี
ซึ่ง อุปนิสัย เขาก็ทำงานดีนะครับ
มีอัธยาศัยที่ดีกับคนไข้
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นความ

ท่านภูมิในการโรงพยาบาลนครพนมนะครับ
บอกว่าพนักงานคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนตั้งใจทำงาน

ยังไงก็กราบขอโทษทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วย
เดี๋ยวจะไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป ค่ะ